ดูแล้วหน้าตาเรียกความหิวได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
และตอนนี้นักเล่าเส้นของเราก็พร้อมจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้ว
รสชาติจะแตกต่างกันยังไงไปฟังจากปากคุณน็อตเขาเล่าให้ฟังเลยดีกว่าค่ะ เอาละ
พร้อมแล้วที่จะชิมเมนูราเมนเจ้าดังนะฮะแห่งเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะฮะ

ค่ะก็คือขั้นแรกนะคะพอเราเสิร์ฟปุ๊บเนี่ยเราอยากให้คุณลูกค้าลองชิมซุปด้านนอกก่อน
ตอนที่ยังไม่ได้ผสมคนคนกันอย่างเงี้ค่ะเพื่อที่จะได้รู้รสชาติของซุปกระดูกหมูของเรา
ว่ารสชาติจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
เราก็ค่อยเอาซุปมาตีกับพริกที่อยู่ในถ้วยลองดูว่าถ้าผสมพริกแล้วเราจะชอบความเผ็ดประมาณไหน

โอเคเริ่มต้นเลยนี่เลย น้ำซุปเปล่าก่อนนะฮะ โอเค
มันเข้มข้นคือเข้มข้นซุปกระดูกหมูจริงแต่ว่าไม่เลี่ยน

จากนั้นเราก็จะผสมกับตัวพริกนี่แหละนะฮะ

มีไข่มีเห็ดหมูหนูเนอะมีขิงดองใช่ไหมฮะ

ต้นหอมนะฮะอันนี้ก็ผสมผสานให้เข้ากัน
ค่ะ แล้วก็โรยด้วยงานะคะ

แต่ว่าก็จะมีความเผ็ดและความหอมของตัวพริกพิเศษของเขานี่แหละนะครับผม
เส้นราเมนของเราก็ไม่ไม่ได้แข็งนะ

เมื่อได้สัมผัสกับตัวน้ำซุปที่มันติดเครื่องเต้นมาแล้วมันก็ดูกลมกล่อมเข้ากันได้ดีมาก
มากเลยเนอะมันทำยังไงอะให้ได้น้ำซุปที่แบบเข้มข้นแบบนี้แล้วแต่ว่าไม่เลี่ยน
ค่ะน้ำซุปของเรานะคะก็จะต้องต้มเคี่ยวกับซุปกระดูกทำกับกระดูกหมูอะค่ะ อืม
ก็ผักเยอะๆกว่าสิบสองชนิดเลย
นอกจากเมนูนี้มีเมนูไหนจะแนะนำอีก ค่ะ
จะเป็นเมนูตัวซึเคเมงนะคะจะเป็นราเมงเส้นใหญ่ค่ะเป็นเส้นแห้งแล้วก็แยกซุป
อ่ามาลองดูมาลองดูเดี๋ยวทานรอ

มันจะต่างกับตัวซุปกระดูกหมูทั่วไป มาดูนี่นี่อันนี้ก็ดูเข้มข้นกว่า
แล้วก็เมื่อกี้พอเราลองดมดูมันจะมีแบบกลิ่นทะเลทะเลนิดนึง ใช่ค่ะ
นี่อะไรจ๊ะ อันนี้เป็นผงปลานะคะแล้วก็มีกระเทียมด้วยค่ะ
ไข่หมูชาชูหน่อไม้ อืมใส่กระเทียมแล้วก็ตัวผงนะคะ กินยังไงอะ
ลงไปในน้ำซุปเลย อันนี้จะเป็นซุปปลาค่ะซุปปลาของเราเนี่ยก็คือเวลาที่ แล้วนี่อะไรอะ
ลูกค้าเราทานซึเคเมงหมดแล้วเนี่ยก็คือเส้นหมดแต่ว่าซุปมันจะเหลือก้นก้นถ้วย
อืมแล้วก็จะเอาซุปปลาเทตามลงไป ใช่ดื่มเป็นซุปใสอะค่ะ แล้วก็กินสุดท้าย
เหมือนดื่มล้างอีกทีนึงโอเคอะวิธีทานก็คือจุ่มลงไปในนี้เลยจุ่มลงไปเลยค่ะ.
จุ่มอย่างนี้เลย แล้วก็ขึ้นมา ใช่ค่ะ แล้วก็ทาน
ตัวน้ำซุปมันจะข้นมากแล้วก็ตัวเส้นด้วยความที่มันเหนียวแล้วก็ใหญ่
มันก็เลยพอดีกันนะคะ อย่างที่น้องนิวบอกจริงนะว่าตัวซุปเนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นเลย
พอเอาเส้นที่มีความหนาจุ่มลงไปแล้วทานเนี่ยไอ้ความหนาของเส้นเนี่ยมันช่วยตัดความเข้มข้นของมันเลย
แล้วมันก็มันก็เข้ากันได้ดีมากที่ชอบคือมันมีกลิ่นหอมของทะเลเบาเบา อืม
ตัวนี้ก็น่าจะถูกใจคนไทยด้วยเพราะรสชาติค่อนข้างจัดเหมือนกันค่ะนะอีกเมนูหนึ่งล่ะ
อีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นตัวพรีเมียมทงคตสึโชยุค่ะ โอเคค่ะ ขอพรีเมียมค่ะ อะโอเคเอามาเลยจ้า
มันคืออะไรเนี่ย มันเป็นฟองอย่างเงี้มันคืออะไรจ๊ะ
อันนี้ก็คือตัวจริงๆแล้วเป็นซุปซุปตัวเดียวกันเลยค่ะกับในซุปที่ใช้อยู่ตอนนี้เลย
แต่ว่าเพียงแต่วิธีการเสิร์ฟเราใช้เครื่องเอสพูมาในการฉีด
ฉีดน้ำซุปที่ใส่ในเครื่องเอสพูมาพอมันเป็นฟองมันทำให้แบบพอเขาคนๆแล้วรสชาติมันจะนุ่มลิ้นขึ้น
ต้องคนผสมกันถูกไหม อันนี้ต้องคนนะ คนค่ะอันนี้คนเลยค่ะ
น้ำซุปเป็นน้ำซุปอะไรนี่ ซุปกระดูกหมูค่ะแล้วก็ผสมกับซอสโชยุ
มันก็คือรสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นมากๆ
ความพิเศษของโชยุหรือที่เรียกอีกอย่างว่าซอสหวานคันโรของที่ร้านราเมนมิซาวะนั้นนะคะไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะว่าเป็นโชยุที่ได้มาจากการหมักถึงสองครั้ง และเป็นการนำโชยุขึ้นชื่อที่ผ่านการหมักมาแล้วของสองเมืองมาผสมกันอีกด้วย
ซึ่งโชยุชนิดนี้นะคะจะมีสีเข้มรสชาติเค็มพอดี มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และมีลักษณะพิเศษที่จะช่วยลดกลิ่นคาวของอาหารได้ดี
อีกชนิดหนึ่งก็คือโกโคอุโชยุค่ะ
เป็นโชยุของเมืองเกียวโตซึ่งเป็นแหล่งที่มีการผลิตโชยุที่เป็นเอกลักษณ์และสืบทอดมาแต่โบราณ
นับเป็นเมืองที่ผลิตโชยุได้อร่อยที่สุดในญี่ปุ่นเลยทีเดียวค่ะ
โดยโชยุจากเมืองเกียวโตนี้นะคะ จะไม่ใช้เครื่องจักร แต่จะใช้คนในการทำค่ะ
ก่อนจะนำมาหมักเป็นเวลานานกว่า สอง ปี จึงจะเป็นโชยุชนิดนี้ และถือเป็นโชยุที่ผลิตได้ยากที่สุด
เนื่องจากทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ผลิตได้เพียง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ
เพราะด้วยกรรมวิธีแบบโบราณและเน้นความพิถีพิถันจึงต้องใช้ทั้งความพยายามและเวลาในการทำ
แถมยังไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามแหล่งห้างสรรพสินค้าอีกด้วย
และนี่แหละค่ะก็คือความพิเศษของโชยุสูตรทางร้านราเมนมิซาวะที่ทำให้ราเมนทุกชามของทางร้านมีกลิ่นและรสชาติโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ

โต้สั่งนี่เป็นเจ้าของร้านที่โอซาก้าด้วยเหรอ?

ใช่ค่ะซาโตะซังเป็นคนที่ดูแลร้านที่โอซาก้า
เสร็จแล้วพอคิดว่าอยากจะเปิดสาขาที่เมืองไทยก็บินมาเลย

เราได้เรียนรู้อะไรกับการทำงานของคนญี่ปุ่นบ้าง

แล้วแนวคิดของเขาค่อนข้างแตกต่างจากคนไทย
ก็คือเขาเหมือนมีแนวคิดที่แบบที่นิวได้เรียนรู้หลักๆก็คือว่า
เวลาที่เจอเรื่องอะไรที่มันกระทบเราอะ
เราจะมองว่าทำไมคนนู้นถึงทำแบบนี้ทำไมคนนี้ถึงทำแบบนั้น

เขาบอกว่าหยุดแล้วมองดูตัวเอง
เราเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่า

คือง่ายว่าชาวญี่ปุ่นสอนให้ดูตัวเราเองก่อน

มิซาว่าราเมนที่มีแค่สาขาเดียวในประเทศไทย ค่ะ

อยู่ที่สุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่ง

ใช่ค่ะเป็นซอยญี่ปุ่นเลยค่ะก็

แล้วก็เดินตรงมาทางอโศกให้มองทางด้านขวามือ

ติดตามข่าวสารได้ตรงนั้นเลยนะครับผม

พักจากการเดินทางกันสักครู่แล้วเข้าครัวไปดูกันว่า
วันนี้สองหนุ่มน็อตตูนเขาจะปรุงเมนูเส้นอะไรให้เราได้ทานกันบ้าง

สวัสดีครับเชฟตูนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น็อตสวัสดีครับทุกท่าน
ใช่แล้วครับผมนี่ผมมาทำเนื้อตุ๋นรอพี่เลยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวแกง ก๋วยเตี๋ยวแกงกับเนื้อตุ๋น
มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงอะไรอะเชฟ อ่า
ติดตามดูครับ ผมมาเริ่มทำน้ำแกงเลยนะครับ

หอมมากๆพอใส่ผงกะหรี่เข้าไปรวมกับพริกแกงนี่กลิ่นมันโดดขึ้นมาเลยเนาะ ใช่แล้วครับผมเคี่ยวให้พริกแกงอะไรที่เราผัดเนี่ยละลายนะครับ
พอน้ำซุปที่เราใส่ลงไปเริ่มเดือดนะครับพี่น็อตครับผม
ก็ถึงเวลาใส่วัตถุดิบสำคัญแล้วครับ

นมข้นจืดคาเนชั่นกระป๋องนี้ใช่ไหมครับเชฟ

ที่เราเลือกใช้นมข้นจืดคาเนชั่นแทนกะทิเนี่ย
ก็เพราะว่าสะดวกหาซื้อง่าย
ใส่ในเมนูไหนก็เข้มข้น
หอมมันรสชาติกลมกล่อมจริงๆครับ
ที่สำคัญนะครับไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ
และตอนนี้นะครับก็มีขนาดใหม่นี่เลย
กระป๋องเล็กเหมาะกับครอบครัวเล็กนะครับ
และก็สะดวกยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็นฝาพร้อมเปิดใช้ได้เลยนะครับ
อ่าใส่เลยนะ ใส่มาเลยครับพี่น็อตสักประมาณหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะจัดการใส่เนื้อตุ๋นลงไปเนื้ออย่างเดียว

เสร็จแล้วเราก็จัดการปรุงรสก็ง่ายเลยครับ

รสชาติของเนื้อนะครับก็จะออกมาไหลออกมาอยู่ในซุปของเรา

รสชาติน้ำแกงเนี่ยมีมิติมากขึ้นจริงๆนะครับ
อร่อยกลมกล่อมสัมผัสนุ่มนวลด้วย
แถมยังเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครด้วยครับเชฟ

เมนูนี้อาจจะใช้เวลาทำนานสักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าเราจะต้องมีการตุ๋นเนื้อ ตุ๋นเนื้อนะครับอาจจะนาน
แต่รับรองว่าอร่อยคุ้มค่าแน่นอนครับ
แล้วกลับมาพบกับน็อตตูนกับเมนูเส้นที่ทำง่ายๆกันได้ใหม่
สัปดาห์หน้านะครับกับช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ
ช่วงหน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาเดินทางสู่จังหวัดสุรินทร์
ถิ่นอีสานใต้เพื่อไปลิ้มลองเย็นตะโฟรสเด็ด
เจ้าดังเจ้าเก่าประจำเมืองกันค่ะ
ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะ